สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี
โดยแจ็ควัชรพลฝึกใจดี

ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุ
กับผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีกันเหมือนเช่นเคยครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับว่าทุกค่ำคืนวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เราจะมาทำการล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญไปพร้อมกันครับ
แล้วก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะครับว่าตลอดเดือนตุลาคมนี้
จะมีเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีจากโซเชียลที่เขามียอดวิวระดับ
ล้านวิวมาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญให้ทุกท่านนั้นได้รับฟังกันครับและหนึ่งในนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลที่มียอดวิวระดับหนึ่งล้านวิวอีกท่านหนึ่ง

ไม่ใช่ใครที่ไหนเคยมาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเราแล้วหนึ่งรอบ

ผมจะเรียกว่าละอ่อนนี่แปลว่าหนุ่มน้อย

ก่อนหน้านี้เคมาเล่าเรื่องกับสถานีผีดุของเราแล้ว

ครั้งนี้น้องเคมาพร้อมกับอีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้ต้องถามก่อนว่าเป็นประสบการณ์ของใคร
นี่จะเป็นประสบการณ์ของของรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับ

ชื่อเรื่องว่าเหตุเกิดเพราะพี่กลับ

ครับก่อนอื่นเนี่ยผมจะเท้าความไปก่อนว่า
ช่วงก่อนหลังจากที่ผมมาสถานีผีดุนี่แหละผม
นี่แหละ research นี่แหละฮะ แล้วเขาก็บอกว่าโหมีเยอะเลยแหละอืม

ผมขออ่าบอกก่อนนะครับว่าพี่ผมเนี่ยเป็นทอม

แต่เป็นไม่ใช่สายเซลล์เหมือนผม

ซึ่งแกเล่าให้ผมฟังว่าเจ็ดปีก่อนก่อน
ตอนที่แกเริ่มมาเป็นเซลล์เนี่ย
แกก็ต้องอยู่ส่วนกลางนะครับ
พอแกฝึกงานอยู่ส่วนกลางผ่านปุ๊บ สี่ห้า เดือน

ตามปกติแล้วเซลล์ก็จะถูกดีดออกไปอยู่
แต่ละภาคแต่ละโซนแต่ละโซน
ซึ่งพี่คนนี้โดนดีดออกไปอยู่โซนภาคใต้
อยู่จังหวัดหนึ่งที่เป็นจังหวัดท่องเที่ยวเลยแหละ

บริษัทไม่มีทางที่จะปล่อยเด็กใหม่ไปไปดีลลูกค้าโดยตรงเอง

ใช่เหมือนเป็นทีมเดียวกันสองคนไปนะฮะ
ซึ่งแกก็ผ่านงานหลายงานไม่มีปัญหาอะไรเลย
มันมีอยู่งานหนึ่งครับพี่ที่ด้วยความที่อยากจะพูดถึงเรื่องเรื่องหนึ่งสำหรับที่พักสำหรับเซลล์
เซลล์ก็หลายๆบริษัทหรือว่ามันจะเป็นเฉพาะบริษัทนะครับ
เงินจากบริษัท แล้วเอาไปเช่าเอง
ครับ กับอีกอย่างหนึ่งคือบริษัทจัดให้

คือต้องบอกว่าอาชีพเซลล์เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ต้องเดินทาง
แล้ว เวลาเดินทางแต่ละครั้งเนี่ยเขาตัวเลือกน้อยใช่ฮะ
ถ้าไม่หาที่พักเอง
ก็คือในงบประมาณที่บริษัทจำกัดให้นะ

ถ้าคุณจะพักดีกว่านี้คุณก็ไปออกเอง

ซึ่งตอนแรกที่ออกออกเขาเรียกว่าออกออกงานออกภาคออกเขตนะครับ

โอ้โห ดีกว่านอนใต้สะพานอยู่นิดนึงเนี่ย
แกบอกผมอย่างนี้แกก็เลยบอกว่าหลังแกเลยตกลงกับพี่ว่า
แล้วถ้าเราหาที่พักดีๆนอนดีกว่า
ถ้ามันไม่ไหวจริงๆเราเอาค่าคอมที่เราได้

เพราะว่าเราไปทีเราก็ไปสี่ห้าวันเนี่ย
ซึ่งแกก็บอกโอเคโอเคโอเคได้ได้ได้
ซึ่งวันเนี้ยงานงานที่แกต้องไปคือ

ซึ่งเป็นจังหวัดท่องเที่ยวที่ผมบอก

เพราะแกต้องดีลลูกค้าสี่วันสามคืน

โอเคนะครับคืนนึงก็พันกว่าบาทแพงอยู่นะ

ที่พักแกก็บอกว่าเออมันเป็นเตียงเตียงเดี่ยว

พอแกไปดิวกับลูกค้าอะไรทุกอย่างเสร็จปุ๊บ

มันเหมือนแกไม่ได้อยู่กันแค่สองคน

แกบอกว่าแกก็เดินไปเข้าห้องน้ำ

แกเห็นอีกคน

แล้วหน้าพี่สาว

ข้างหลังพี่สาวมีอีกคนนึงนอนอยู่

กูเห็นน่ะหลังพี่สาวมีผู้หญิงนอนอยู่

สักพักหนึ่งแกเหมือนจะไปล้างหน้าครับพี่

ฝันเหมือนว่าแกเดินออกไปเข้าห้องน้ำ

เห็นพี่สาวและเห็นใครไม่รู้นอนอยู่หลังพี่สาว ซึ่งแกก็ไม่ได้คิดอะไรอาจจะ
คิดว่าเฮ้ยเราเหนื่อยหรือเปล่าเราอะไรหรือเปล่า แกก็เลยนอนต่อ สักพัก
หนึ่งเหมือนได้ยินเสียงรถชนข้างนอกอะครับ แกเลยสะดุ้งตื่นเหมือนแบบรถมันบีบแตรครับ อืม

เสร็จปุ๊บแกก็เข้าห้องน้ำ

แล้วเห็นตัวเองนอนอยู่หน้าพี่สาว

คือตอนนี้ไม่รู้ว่าฝันหรือไม่ฝันแล้วผมไม่ถามดีกว่า

ที่คืนเดียวคนจะฝันติดกันสามรอบอะ

ที่จะเหมือนกันสองรอบก็ยากแล้ว
แต่มันบอกว่าครั้งที่สามที่กูฝัน

พอดีลกับลูกค้ารายแรกรายที่สองเสร็จปุ๊บ

คือตอนนี้ความฝันของของพี่

คือพี่สาวต้องรีบกลับบ้านด่วน
แล้วมันเหลือเวลาดีลงานแค่สองวันพี่
และเซลล์อะแทบมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
ที่บริษัทจะจ่ายเงินค่าเครื่องบินให้เซลล์บินมา

ซึ่งแกต้องดิวลูกค้าโดยตรงคนเดียวพี่

ทำงานคนเดียวมันไม่ใช่ปัญหาพี่แจ๊ค อืม

ตึก

ตัวเองนอนขดอยู่ ได้ยินเสียงข้างนอกนอกประตู
เสียงมันแบบเสียงดังตึก ตึก แล้วก็เสียงดังโปก ตึก ประตูจากนอกพี่ไม่รู้ห้องไหน ตึกตึกโปกเนี่ยพี่ สักพักหนึ่งมันดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆพี่ อ่า ประตู ห้อง อ่าอ่า อ่า

โปรงอะพี่ แบบเกือบแต่แกบอกแกไม่ได้นอนเลยนะ จนถึงเช้าเลย
โทรไปเล่าให้พี่ฟังพี่ก็ไม่เชื่อ
คิดมาก เหนื่อย อะไรหลายๆอย่างอืม
แกก็ต้องไปทำงานต่อซึ่งซึ่งมันเป็นหน้าที่ของแกอยู่แล้วทำงานต่อ
ทำงานต่อเสร็จปุ๊บวันนั้นก็เหมือนเดิม กลับมานอนอืม
ต้องอยู่ต่ออีกคืนอะ คืนสุดท้าย
กลับมานอนเสร็จปุ๊บ อารมณ์เดิมเลยพี่แกก็นอนแกก็ง่วงอาบน้ำเสร็จนอน
คราวนี้แกเปิดไฟหัวเตียง แล้วก่อนแกจะนอนแกรู้สึกว่าแกเปิดไฟหัวเตียงอะ ครับ
แกนอนไม่ได้มันแยงตา แกก็เลยคราวนี้แกก็เลยเอาโทรศัพท์ไว้ข้างๆหัวเลย อ่าครับ
เหมือนว่าแบบถ้ามันหนาวเสร็จปุ๊บแกจะเปิดโทรศัพท์ก่อนแล้วค่อยควานหารีโมท
ไม่อยากเอามือควานหาแล้ว อ่าใช่เปิดรีโมท
แกก็บอกว่าแกกำลังนอนอยู่ มันหนาวอีกแล้วพี่หนาวแบบหนาวเจี๊ยบเลย
แกเลยเอาผ้าเนี่ยมาคุมตัว เสร็จปุ๊บแกบอกมันไม่ไหวจริงว่ะ
กูก็เลยเอาโทรศัพท์เนี่ยเปิดขึ้นมากดปลดล็อกหน้าจอ
แต่มันลืมไปพี่ว่าถ้ามันปลดล็อกหน้าจอเสร็จปุ๊บอะ
ไฟหน้าจอมันจะสาดเข้าหน้าตัวเอง แล้วปลายเท้าอะมันมีกระจกบานเบลเลอร์อยู่พี่ เออ
เออ มันก็จะเห็นหน้าตัวเองในกระจก ใช่
แล้วมันเห็นหน้าตัวเองในกระจก หลังหัวมัน มีเท้าสองคู่อยู่
น่ากลัวว่ะเหรอ
จริง ใช่ครับ ยืนอยู่บนหัวนอนเลยเหรอ
เสร็จปุ๊บมันดีดโทรศัพท์ทิ้งมันเปิดเปิดไฟ
เสร็จปุ๊บมันอยู่ข้างประตูแล้วนะพี่ตอนนี้มันอยู่ข้างประตูแล้วนะ ครับ
มันจะเปิดออกไปแล้ว มันกลัวแล้วสักพักมันเอาหลังชนประตูพี่
แล้วมันก็ได้ยินเสียงตึก จากข้างนอก ตึก ตึกปก ตึกตึกปกเนี่ย
มันก็ด้วยความที่มันก็กลัวด้วยพี่หลายๆอย่างอะ
แต่มันก็อยากรู้ว่ามันคืออะไรพี่ มันก็เลย มองลอดตาแมว
ซึ่งตาแมวเนี่ยถ้าใครเคยมองตาแมวเนี่ยจะรู้ว่ามันจะมีข้อจำกัดการมองเห็นอยู่
ซึ่งเสียงมันมาจากทางขวา มันยังไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้
แต่เสียงมันมาแล้วตึกตึกโปกแล้วมันค่อยใกล้เข้ามาเรื่อยพี่
พอเสียงมันใกล้เข้ามาเรื่อยเริ่มเข้าแบบมุมการมองเห็นของของตาแมวอะ
เห็นเป็นผู้ชายคนหนึ่งครับ ผู้ชายคนหนึ่งพยายามแบบเขาเรียกว่าอะไรกระเถิบตัวดีกว่าใช้ว่ากระเถิบตัว
โดยที่แกไม่มีท่อนขาท่อนล่าง แกเอามือครับแตะพื้นนะครับแล้วยกตัวขึ้นนะครับ
แล้วก็กระแทกลงที่พื้นข้างหน้าตึก แล้วก็ขยับเอามือข้างหน้าไปแตะ
แล้วก็ยกตัวขึ้นไปกระแทกตึก พอไปถึงพอเห็นประตูฝั่งตรงข้ามมา
ก็จะหันหลัง ให้ประตูฝั่งนี้นะฮะ แล้วก็เอาหัวโขกกับประตูฝั่งโน้น อ่า
ปก ปกเนี่ย พอไม่มีอะไรเกิดขึ้นแกก็จะขยับเข้ามาทีละห้อง ขยับ

ทีละห้องแต่ไม่ใช่ฝั่งฝั่งของพี่อยู่นะเป็นฝั่งโน้น ไล่เคาะทีละห้อง เออ ครับ
แกก็ไล่มาทีเรื่อยทีละห้องทีละห้องจนถึงสุดท้ายถึงห้องหน้าห้องพี่
ซึ่งมันจะเห็นชัดชัดมากเลย ตรงข้ามเลย ตรงข้าม
ซึ่งมันเห็นชัดมากพี่แจ๊ค แกก็บอกว่าคนนั้นอะคือกูรู้แล้วแหละว่ามันไม่ใช่คนหรอก
แต่ตอนนี้กูไม่รู้กูจะกลัวอะไร อีผีในห้องก็กลัวข้างนอกก็กลัว
กูอยู่ตรงนี้ดีกว่า สักพักหนึ่งพี่ผู้ชายคนนั้นอะก็เอาหัวโขกห้องห้องข้างหน้า โปก โปก ครับ อ่า
แล้วก็เหมือนแบบค่อยหันมา หันมา แล้วแกบอกว่ากูเห็นกูจำได้เลยปากข้างล่างอะมันไม่มีเลย
องค์เนี่ยหายหมดเลยพี่ หายหมดเลย ใช่ครับมีแต่ปากบนหายหมดเลย แล้วผู้ชายคนนั้นก็เหมือนทำเสียงแบบโอ้ยอย่างพี่ มีแต่ ปากบน อืม
แล้วก็แบบพุ่งเข้ามาอีกมาห้องที่เขามองอยู่เหมือนเหมือนรู้ว่าเรามองดูอะแล้วก็กระแทกกระแทกกระแทก
กูเปิดประตูถีบประตูไปเลย ทอมมาพี่ เออ
เสื้อในก็ไม่ใส่กางเกงในก็ไม่ใส่ใส่แต่บ็อกเซอร์กับเสื้อกล้าม
ห่มผ้าวิ่งลงไปที่เคาน์เตอร์ ไปนอนที่เคาน์เตอร์ ครับ
ตีสามครึ่งก็ไปบอกที่เคาน์เตอร์ว่าผมเนี่ยเจออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
เคาน์เตอร์บอกไม่มีไม่จริงหรอกไม่คิดไปเองคิดมาก
พนักงานโรงแรมก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วแนวเขาอะ
คิดมากอย่าอย่าไปอะไรก็เลยบอกพี่ก็เลยบอกว่าเนี่ยช่วยขึ้นไปหน่อยได้ไหมไปด้วยกัน
จะไปเอาเสื้อในกับชุดมาใส่ อย่างนี้ไม่ไหวมันโป๊ะ
แกก็บอกว่าพรุ่งนี้เช้าก่อนนะครับ
อ้าวนี่ไงบอกไม่มีอะไรไงแล้วมันทำไมต้องขึ้นไปตอนเช้าอะ
ใช่พี่มันแปลกใช่ไหมพี่ก็เลยบอกว่างั้นพี่จ้างหนูห้าร้อย ไม่ไปครับพี่

พันห้า ไปสองคนได้ไหมพี่

องคนแล้วนะพัน ห้าไปละแล้วก็เอา bellboy ไปสองคน เออ
ขึ้นไปห้อง ไปเก็บของไปเปลี่ยนชุดอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ
เปิดตู้เสื้อผ้าเพราะว่าแกแขวนอะไรไว้ในตู้เสื้อผ้าพี่
แล้วแกก็คิดในใจว่า คือตอนนี้มีคนอยู่ด้วยละสบายใจละ
แกก็บอกว่า ขอดูหน่อยเถอะ
เปิดตู้เสื้อผ้าปุ๊บนะพี่ ไม่มีอะไร
เปิดดูในลิ้นชักที่เก็บถุงเท้าอะไรก็ไม่มีอะไร
ดันประตูหลังตู้เสื้อผ้าพี่ มันเป็นยันนะพี่
มันไม่ใช่ยันแปะนะพี่ มันเป็นตู้เสื้อผ้าประมาณสองเมตรอะ
ข้างหลังตู้เสื้อผ้ามันเป็นยันเบลเลอร์เลย
เขียนเหรอ เขียนครับยันยันยันเป็นช็อกขาวอะเขียนเต็มเลย
ถ้ายันแปะยังพอเข้าใจได้นี่เขียนเลยเหรอ?

เขาบอกว่านอนนอนข้างบนก็ยังได้นะคะ ไม่นอนหรอกนอนเคาน์เตอร์ อ่า

แกบอกว่าผมเพิ่งทำงานได้ปีนึง ผมยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร
เช็ดพื้นเออเขาก็ถามแม่บ้านว่า ถามจริงเหรอป้า
ห้องที่หนูนอนเนี่ยห้องฉันเนี่ย อืม มันมีอะไรมันทำไมทำไม

แม่บ้านไม่บอกพี่ แม่บ้านบอกมันไม่มีอะไรหรอกหนูคิดไปเอง
งั้นหนูให้ป้าห้าร้อย มันไม่มีจริงๆหนู อ่า อ่า
พันหนึ่งป้าเอาไหม มันไม่มีจริงๆค่ะ
สุดๆป้าพันห้าเล่าให้หนูฟังเถอะ

นั่นไง เออ
แกเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนอะ ชั้นที่แกอยู่อะมันคือชั้น
ไม่ผมจำไม่ได้ว่าชั้นหกหรือชั้นแปดที่แกเล่าให้ผมฟังนะ ครับ
ชั้นนั้นทั้งชั้นมันจะไปอยู่ยี่สิบห้อง
มันมีคนพักอยู่สองห้องถ้วน
มียี่สิบห้อง แต่มีคนพักอยู่สองห้อง ใช่
องห้องถ้วนคือห้องที่พี่คนเนี้ยไปพักอืม

ก็ถามว่าเพราะอะไรมันถึงมันถึงไม่มีคนพัก
แกบอกว่าห้องน้องมันไม่มีอะไรหรอก

มันเกิดเหตุประมาณ สี่ห้า ปีก่อนครับ หลังจาก ครับ
หลังจากเขาเรียกว่าอะไรอะหลังจากที่สึนามิเข้านิดนึงทุกอย่างกลับมาดีเงี้ยอืม
มันก็จะมีฝรั่งมาเที่ยวแล้วก็ฝรั่งจะออฟเด็กขึ้นห้อง ครับ
ซึ่งก็เหมือนเหมือนทุกครั้งก็ทำกิจอะไรกัน
แล้วฝรั่งไม่รู้ว่ามีแบบเด็กมีสามีอยู่แล้ว
แล้วสามีเขาตามมาได้
รู้ว่าผู้หญิงคนนี้ขึ้นมากับฝรั่งคนนี้
ด้วยความที่มันมันเกิดเหตุการณ์นี้หลายครั้ง

โดนแทงจ้วงจ้วงจ้วงแทงตายเลยพี่ แล้วผู้ชายฝรั่ง
จนแบบกามนี่หายไปหมดเลย เละหมด อ่า

สับขาพี่สับตรงหัวเข่าครับ
สับสับสับและแกกำลังจะฆ่าตัวตายอะ
เอาผมเล่าข้ามไปหลังจากแกฆ่าฆ่าผู้หญิงเสร็จปุ๊บ

แกก็ลากผู้หญิงเข้าไปห้องตรงข้าม
เอาใส่กระสอบใส่ถุงดำที่แกเตรียมมา
แล้วยัดไว้ในตู้ ตู้เสื้อผ้าที่มันอยู่ปลายเท้านั่นแหละ เออเสร็จปุ๊บเขาก็กลับมาตัดขาฝรั่ง ซึ่งยัง ตู้เสื้อผ้าอ่า อืม
แล้วแกพยายามที่จะฆ่าตัวตายแต่แกไม่ตาย

สรุปว่าเรื่องนี้ทั้งหมดทั้งมวลพี่เขาซวย
เพราะว่าศพผู้หญิงดันมาอยู่ตู้เสื้อผ้า
แล้วผู้หญิงที่เขาเห็นน่ะ

ทุกวันนี้โรงแรมนี้ก็ยังเปิดอยู่

คือต้องถามว่าพี่คนนี้ เขาไปเจออะไรมาวะ

ค่าเช่าพันหนึ่ง
ต่อคืนตีไป ตี พันหนึ่ง อะสาม

โดนไปหกพัน คุ้มไหมล่ะ

กูบอกมึงเลยนะ ค่าคอมกูไม่ต้องหวังหรอก

ใช่แต่แกบอกว่าที่โกรธคืออะไรรู้ไหม
พี่ของพี่อะมันไม่ได้เป็นอะไร
พี่เขาบอกว่า

เขาเห็นบอกว่าวันแรกที่เขานอนเขาตื่นสองรอบ
รอบแรกเขาตื่นมาห้องน้ำนะครับตอนเขาตื่นมาปุ๊บ

เขาเลยรีบเข้าไปอาบแบบไปล้างหน้า
ออกมาเสร็จปุ๊บกลับมานอนคิดว่า คิดมากอืม
สะดุ้งตื่นอีกทีเข้าห้องน้ำออกมาเห็นตัวเองนอนอยู่ตรงนั้น

แล้วก็เห็นคนที่เป็นธอมนอนอยู่
แล้วหลังคนที่เป็นทอมอะก็มีผู้หญิงอีกคนนอนอยู่
คือเห็นเหตุการณ์เดียวกัน แต่ พี่เขาใจร้ายอย่างหนึ่งคือเหมือนกัน เป๊ะเลยพี่
เห็นแล้วแทนที่จะบอกน้อง ออกอุบาย หนีกลับ ใช่
ให้ใครไม่รู้โทรมาเฮ้ยช่วยแกล้งบอกหน่อย
จะได้ไม่น่าเกลียดมั้งในการบอกน้องว่าเฮ้ยพี่ขอกลับก่อน

เนี่ยประสบการณ์ประสบการณ์ของเซลล์รุ่นใหญ่

แรกเขาจะเจอแบบพี่คนนี้

หลังจากนั้นประสบการณ์เขาจะเก่งขึ้น
จะรู้วิธีการหลบหลีกว่า
ฉันจะหลบหลีกยังไงเพื่อไม่ให้เจอเหตุการณ์แบบนี้
เออเป็นประสบการณ์ของเซลล์รุ่นใหญ่
แล้วก็เซลล์รุ่นต่อไปครับ

ประสบการณ์ไม่หมายถึงไม่ใช่สิ
รุ่นพี่เจอประสบการณ์แบบนี้ก่อน อือฮึ

กูจะกูจะหนีจากตรงนี้ยังไงดี

คือรุ่นพี่ยังไงก็ต้องเป็นเซลล์ใหม่มาก่อน

เดี๋ยวพี่คนนี้ที่เป็นเซลล์ถูกไหม

มันเรื่องของจังหวะเรื่องของดวงนะ
สถานที่เหล่านี้ที่เป็นโรงแรมนะครับ
ต่อให้มันมีประวัติมากน้อยขนาดไหน

มักจะพบเจอกับเหตุการณ์อย่างนี้

และโอกาสที่จะ หลีกเลี่ยง

เพราะว่าด้วยด้วยงบที่มันจำกัด

เพราะฉะนั้นพี่น้องเซลล์นะ

ผมคงถีบประตูหนีไปตั้งแต่วันแรกแล้วเลยพี่

สามเนี่ยมันถึงชัดเจนมากนะครับ

ฟังเรื่องนี้ให้มันเป็นเรื่องเล่ากันแล้วกันนะ
แต่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องเล่าที่แบบ
หายใจหายคอไม่ทันอีกหนึ่งเรื่องนะครับ
นี่คือเรื่องจากน้องเคนะครับ

หนึ่งในนักเล่าที่มียอดวิวระดับล้านวิว
วันนี้ขอบคุณเคมากเลยนะครับ
ที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันครับ
และวันนี้ครับสถานีผีดุของเรา
เวลาหมดหมดเวลาฮะ

เราก็จะกลับมาล้อมวงในการฟังประสบการณ์
เต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญกันเหมือนเดิมนะครับ
ช่องทางนี้ช่องทางเดียวเท่านั้นครับ

วันนี้อาจจะชมไม่ทันยังฟังไม่เข้าใจ

คุณผู้ชมนั้นพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ

นอนหลับฝันดีผีไม่หลอกกันแล้วกันครับ
เจอกันวันศุกร์หน้าฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ